บอกว่าเอ๊ะเหมือนเห็นคุณแซนไปปาร์ตี้มา
เป็นปาร์ตี้ล่องเรือมีแบ็คกาวน์ข้างหลังเนี่ย

เขาเอามารวบรวมมา ยี่สิบสาม วินาที แล้วก็โพสต์ลงใน Twitter กัน
ติดแฮชแท็กแตงโมต้องไม่ตายฟรี

ซึ่งคือเขาบอกว่าคลิปนี้มันถูกอัพไว้ในไอจีสตอรี่แอคเคาน์หนึ่ง
ความยาว ยี่สิบสาม วินาที
เป็นเหตุการณ์ที่เขาบอกว่าคุณแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐเนี่ย
ปาร์ตี้บนเรือลำนึงอยู่บนแม่น้ำเจ้าพระยา

เขียนเอาไว้เนี่ยคือลักษณะก็ออกแนวเหมือนจะประชดประชันนะคะ
เขียนทำนองว่าเป็นเอฟซีพี่แซนค่ะ
ดีใจมากพี่แซนกลับไปปาร์ตี้แล้ว
หลังจากเกิดเรื่องขึ้นมาร่วมยินดีกับพี่แซนได้นะคะ
ยิ้มแย้มมีความสุขมากเลย
ก็เอาง่ายเรียกแขกมาหาคุณแซน ใช้คำนี้ละกัน อืม
ขนทัวร์มาลงเลยก็ว่าได้ซึ่งจริงแล้วเนี่ย
คนที่อัพไอจีสตอรี่ที่เป็นต้นทางนะคะ

ต้นทางที่อัพจริงเนี่ยคือน้องของคุณแซน
พอคลิปนี้เนี่ยถูกเอามายำรวมกันแล้วไปอัพอยู่ในทวิตเตอร์

อยากรู้อยากให้พี่แซนพูดความจริงหน่อยค่ะว่ายังไง
คือเจ้าของแอคเคาน์เขาก็มีการแบบเหมือนเข้ามาตอบ
ตอบแทนว่าพูดแล้วก็ไม่เชื่อ

ก็คือจริงเป็นคำที่คุณแซนเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ตอนที่มาร่วมงานพิธีไว้อะไรคุณแตงโมที่บอกว่า

เชื่อในสิ่งที่แซนพูดแล้วจะ ให้แซนพูดอะไรอีกอะไรแบบนี้นะคะคนก็ตั้งคำถามมาว่าเอ๊ะเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดก่อนหรือหลังจากที่คุณแซนรู้ว่าตำรวจสภ.ฮะ เมืองนนท์ออกหมายจับข้อหาแจ้งความเท็จคือหลายคนเขาตั้งข้อสังเกตกันว่านี่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณแซนไปปาร์ตี้ริมแม่น้ำเออ
ร์ตี้บนแม่น้ำเจ้าพระยาล่องเรือเนี่ยหลังจากที่รู้ตัวว่าถูกออกหมายจับแล้วเนี่ย โอ้โหแปลว่าจิตใจเข้มแข็งแข็งแกร่งมากเลยนะ ขณะโดนออกหมายจับเรื่องนี้แล้วยังสามารถไปเที่ยวได้อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนเขาตั้งประเด็นข้อสงสัยกันขึ้นนะคะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็มีเป็นคลิป
ที่ถูกรวบรวมออกมาลงในโซเชียลมีเดีย
ยังไม่มีใครออกมาให้ข้อมูลที่แท้จริงค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวอีกอย่างหนึ่งที่นักสืบโซเชียล
ก็เดี๋ยวรอดูความชัดเจนแล้วกันว่ามันเป็นภาพเก่าเล่าใหม่หรือเปล่า
หรือมันคือภาพจริงเกิดขึ้นอะไรยังไงแบบไหน
อันนี้ถ้าคุณแซนเขาอยากจะชี้แจงเดี๋ยวก็ต้องให้เขาชี้แจงนะ